ล่าสุดมีชื่อของคนในวงการบันเทิงสองคนถูกเรียกไปชี้แจง
ก็คือดีเจเพชจ้ากับทางด้านของคุณฟิล์มรัฐภูมิ
ต้องการจะให้ไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนกันหน่อยนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้ครับทางด้านของพันธุ์ตำรวจตรีวรนันศรีล้ำนะครับ
ท่านเป็น ภูมิในการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ
พร้อมด้วยทางด้านของนางพิชยาธารากรสันติโฆษกรมสอบสวนคดีพิเศษ

ซึ่งปัจจุบันเนี่ยดำเนินมาถึงภาคที่สี่แล้วนะฮะ
ซึ่งปรากฏหลักฐานว่ามีกลุ่มบุคคลที่มีเส้นทางทางการเงินไป
เกี่ยวข้องกับนายอภิรักษ์นะฮะ
แล้วก็บริษัทมีดีเพย์ในช่วงปี หกหนึ่ง แล้วก็ปี หกสอง แปด ราย นะฮะ
ยังมีพยานหลักฐานอีกหลายส่วนครับที่อยากให้เจ้าตัวชี้แจงนะครับ
ส่วนกรณีที่ทั้งคู่มีการบันทึกวีดีโอชี้แจงผ่านโซเชียล
เพื่ออธิบายให้สังคมรับรู้
เพราะมีพยานหลักฐานอีกหลายอย่างที่เจ้าตัวนั้นจะตอบและตอบเองได้ดีที่สุด
และถ้าเกิดว่าทั้งคู่จะเอาเอกสารที่ได้รับเงินโอนจากนายอภิรักษ์
ขอเลื่อนเข้าพบจากวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมขอเลื่อนหนึ่งวันเป็น สิบแปด สิงหาคมนี้แทนนะครับ